คุณผู้ชมคะมาว่ากันด้วยเรื่องของสินค้าราคาแพง

มะนาวในพื้นที่บ้านคุณผู้ชมราคาเป็นยังไงบ้างคะ
เดี๋ยวเราจะมาดูราคามะนาวราคาน้ำมันก็มีนะ

ที่ตลาดสดขอนแก่นค่ะทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไป

ใช่พี่อุ๋ยกระสอบหนึ่งพันห้าแล้วอะ

ก่อนหน้านี้กระสอบละหกร้อย เจ็ดร้อย อย่างเงี้ยค่ะ
แต่ก็หน้าแรงอะเนาะเขาบอกหน้าแรงมะนาวก็จะออกผลน้อย
ว่าปีนี้ราคาจะพุ่งไปถึงกระสอบละ สองพัน นะคะ

พอราคามันแพงขึ้นกำลังซื้อลูกค้าลดลง
จากเดิมเคยซื้อร้อยลูกก็เหลือห้าสิบลูกคือซื้อครึ่งหนึ่งอะ

ก็ใช้อย่างอื่นได้ไหมให้มันเปรี้ยวแทนมะนาว

ใครบอกเนี่ยใครบอกให้ไปกินอย่างอื่นเดี๋ยวลอง

ช่วงนี้ก็ขยับขึ้นทุกวันเลยค่ะ ค่ะช่วงนี้แพงมาก ตอนนี้ก็อยู่ที่พันพัน ครับ

ก็ขึ้นมาสองเดือนเดือนกว่านี่ขึ้นมาเป็นพันเลย
เดือนหน้ามีแนวโน้มจะขึ้นอีก เพราะว่ามันเป็นเดือนเดือนสี่เดือนสี่มันจะเป็นเดือนที่แพงสุดเดือนหน้า
แม่ค้าบอกเลยว่าแพงขึ้นจริง
ครับ หนองคายค่ะตลาดแจ้งสว่างค่ะ
เป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในตัวเมือง

จากเดิมกิโลกรัมละหกสิบบาทตอนนี้กิโลละร้อยแล้วนะคะ
แม่ค้าขายผักท่านหนึ่งบอกว่าเป็นแบบนี้ทุกปีแหละ
หนาร้อนหนาแรงเดือนมีนาคมเป็นต้นไป
มะนาวก็จะเริ่มขาดตลาดแล้วก็หายากแล้วก็ราคาแพงครับ
ราคามะนาวที่ตลาดสี่มุมเมืองค่ะ
กระสอบหนึ่งประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย ลูกเบอร์สาม
กระสอบละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท จากเดิม เจ็ดร้อย อะค่ะ

ค่ะเบอร์สี่ค่ะ
กระสอบละประมาณ หนึ่งพันหกร้อย บาท จากเดิม หกร้อย บาทอะค่ะ ครับ อื
มะนาวเบอร์ห้ากระสอบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
จากเดิมแค่กระสอบละห้าร้อยนะคะ
เท่ากับว่าราคาเพิ่มขึ้นจากเดิมกระสอบละพันได้

รองลงมาก็สี่บาทกว่า
ลูกเล็กก็สองบาทกว่าแบบนี้ค่ะ

นี่เผลอไปสั่งฝากเขาซื้อต้มยำบอกเอา เปรี้ยวๆหน่อย เอา เปรี้ยว

ผมไม่ต้องกินเปรี้ยวมากหรอกช่วงนี้มันแพง
เจ้าของร้านอาหารตามสั่งในจังหวัดชุมพรค่ะ

ต้มเล้งหม้อหนึ่งใช้มะนาวกี่ลูก
มะนาวมันแพงลูกละห้าบาทอย่างนี้

ถูกเขาก็ไม่อยากจะขึ้นราคาอาหารเขาใช่ไหม
มันก็ไม่สามารถใช้วัตถุดิบอื่นมาแทนมะนาวได้

ใช้มะนาวแบบมะนาวปลอมไอ้มะนาว มันไม่อร่อยอะ ไม่ได้
ทางร้านก็เลยบอกว่างั้นเมนูอื่นก็แล้วกัน
ต้มยำปลาต้มยำกุ้งมะนาวไม่เยอะมาก
ใช้วัตถุดิบอื่นก็พอได้อยู่
แต่ในอนาคตถ้าราคามะนาวมันลดลงก็ทำขายเหมือนเดิมนะคะ

อ้าว อันนี้มะนาวใช่ไหม

เอาหาอะไรที่ดูแล้วมะนาวก็ไปน้ำมันก็แล้วกัน